พยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับวิษณุพรเพชรปตอ พร้อมไหม พร้อมนะวันนี้มีอะไรมาฝากน้องเขาบ้าง หมัดกับแข้งครับ มีหมัดกับแข้งต้นต้นนี่จับตาดูให้ดีเลยใช่ไหมอ่าการฟิตซ้อมการเตรียมตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม เกินร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะ อยากฝากอะไรถึงเขาหน่อยไหม เกินร้อยครับ วันนี้ก็ทนให้ได้แล้วกันครับวันนี้หนัก อืมวันนี้ทนให้ได้เลยกันคุณเป็นสีทนได้หรือเปล่าเขาบอกให้

ดวลกับฝ่ายน้ำเงิน มวยสการรุ่นใหญ่
แข้งไม้หน้าสาม ไล่ฟาดสาดแข้งหวดไม่เลี้ยง
เขาคือวิศนุพรเพชรปตอ.
ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยรองคู่เอกครับ
ร้อยเอกสมบูรณ์ประพาวงศ์ธนดลอยู่เบิกและสินชัยจุลวงศ์
มีความเห็นเหมือนกันให้ฝ่ายแดงฉลามศึก สี่สิบเก้า และราชสิงห์ สี่สิบเจ็ด ครับ
ครับประวัติของมวยคู่เอกนะครับ
ฝ่ายแดงหยกวิทยาเพชรสี่หมื่นชื่อฤทัยพันธ์ทรัพย์มณีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสอง ครั้ง ชนะ ห้าสิบหก แพ้ สิบหก ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนทักษิณเล็กเกียรตินิวัฒน์ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงิน วิษณุพร เพชรปตอหรือซูจีบะหมี่เกี๊ยว
ชื่อวิศนุบุญทินอายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นชาวจังหวัดมหาสารคาม
กมาแล้ว เจ็ดสิบเก้า ครั้งชนะ หกสิบ แพ้ สิบแปด เสมอ หนึ่ง ครั้ง
มุมแดงนี่ก็อยู่กับโปรโมเตอร์ป้ายแดงของราชดำเนินเลยครับคุณวิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับ
มีโกเดพรัญชัยอดิเทพวรพันธ์ รวมไปถึงคุณหมูสะพานใหม่ครับ
ให้การสนับสนุนอยู่นะครับก็ซ้อมอยู่ที่ทุ่งสงเลยครับแต่ว่าช่วงโค้งสุดท้ายมาซ้อมที่ค่ายมวยอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับ
ที่รามคำแหงซอย หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่บ้านสัมมากรครับ ก็เป็นมวยเข่าเลยครับ
หน้าตาดีนะมุมแดงอะ สาวเห็นแล้วจิกหมอนอะ
ต่อยมวยให้ทหารครับกองทัพภาคสี่ด้วย
ส่วนน้ำเงินนี่ก็สังกัดทหารเหมือนกันนะครับปตพันหกครับแถวแจ้งวัฒนะอยู่กับหมวดยอดเลยครับ
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ อาจารย์ณรงค์ธนจันทร์ครับ ครับ
ไม่เคยเจอกันมานะครับมวยคู่นี้ ถือว่าเป็นมวยสองภาคแล้วก็สองสไตล์ครับ
แดงนี่หนุ่มใต้ใจเต็มจากนครศรีครับ ขณะที่น้ำเงินนี่ นักสู้พันข้าวเหนียวจากมหาสารคามครับพยัคฆภูมิพิสัย
ดูมุมแดงนะครับรูปร่างสูงยาวกว่าชัดเจนนะพี่ชัยนะ
ในการแข่งขันมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลกครับ
ต้นดูที่น้ำเงินครับไปปลายดูที่มุมแดง
ช่วงชกที่ฝ่ายแดงสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนส่วนน้ำเงินสูงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร
เดี๋ยวดูครับเตะเข้าไปบ่อยจะย่อหน้าหรือเปล่านะครับ

มุมแดงนี่มีพี่วิทยาเพชรสี่หมื่นเลยครับขึ้นมาถอดมงคลให้
คู่นี้ชกพันพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปอนด์นะครับ พิกัดเท่ากันครับ แม้ว่าตัวจะไม่เท่ากันก็ตาม
สมศักดิ์ศรีสมราคาคู่เอกแน่นอนนะครับแฟนมวยแถวตรงแล้วครับยกที่หนึ่ง
รายการเดินทางมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

แดงหยกวิทยาเพชรสี่หมื่นน้ำเงินวิษณุพรเพชรปตอหรือว่าสุจีบะหมี่เกี๊ยว
กางเกงสีแดงเนี่ยตัวสูงกว่าช่วงกาดลงไปเนี่ยอย่าไปมองที่นักแข้งของเกงสีน้ำเงินนะเดี๋ยวใจมันอ่อนละทวยนะ พี่ปะ นี่ ไป
น้ำเงินนี่ดูดีนะเขาเรียกว่าหุ่นอาเซียถังเบียร์ดีๆนี่เองนะ
โอ้โหมะขามครึ่งข้อเลยนะไม่ใช่ข้อเดียว
ยุคเก่าเนี่ยคล้ายจะเหมือนกับมวยเตี้ยของจาตุตัวหนึ่งเด็ดดวง

แข็งแกร่งแข็งแรงเหลือเกินดูหน้าตานี่น่ากลัวนะ
แบบนี้ยังมีพระราเล็กสีชุมทองก็แบบนี้นะเตี้ยแน่น
นี่ชื่อเสียงการผ่านมวยในฝ่ายน้ำเงินนี่จะเป็นรองนะ

แม่แต่ว่าดูมาถึงตรงนี้แล้วดูว่าผมว่ามันไม่แน่ซะแล้วนะ

หัวใจนี่อ่อนถึงตะตุ่มเลยนะ

ฝ่ายแดงนี่ต่อยในรายการเงินล้านมาโดยตลอดนะ
รายนี้ต่อยแต่ละทีแต่ละครั้งค่าตัวไม่เคยต่ำกว่า เจ็ดแปดหมื่นนะ
เป็นมวยสองแบบด้วยชกมวยสากลสมัครเล่นด้วยนะ อ่า
ลูกศิษย์ของวิทยาเพชรสี่หมื่น
โปรโมเตอร์เวทีราชดำเนินวันที่สิบหกเขาจัดดี
นี้นะเพชรวิทยาไปติดตามชมนะครับ
กุมารดอยใส่กับมรกตเป็นคู่เอกนำรายการแต่วันนี้เอาลูกศิษย์มาต่อยก่อนนะครับ อ่า
คู่นี้จระเข้เขียวนี่จ้องตาเป็นมันเลยมันจะ นับไหมจะน็อกไหมเนี่ยมีสิทธิ์

ป้องเข้าจุดโฟกัสและนับน็อกทันที
น้ำเงินนี่โอกาสต่อยหล่นนี่เยอะเลยแต่เตะก้านคอหล่นนี่คงจะยากหน่อย
แต่ว่าพูดแล้วในฝ่ายแดงมันแข็งแรงเหลือเกินแข็งแกร่งมากนะ เห็น
เห็นแบบนี้นี่ไม่ใช่ว่าจะมากินแดงง่ายนะ

ถ้าไม่เบียดเสียดสีไม่ปะทะในนี่นะไฟแดงอาจจะเหนื่อยนะ
ความแข็งแกร่งแข็งแรงความหลากหลายเนี่ยน้ำเงินดูจะได้นะ

วันนี้กะมาเอาค่าตัวบวก สามพัน อีกต่างหาก
ไม่มีถอยด้วยลายนี้ชกกับใครเนี่ย

ไม่รู้จักคำว่าเจ็บปวดว่าอย่างนั้นเถอะ
เพื่อนที่ชกรุ่นเดียววันนี้ไปถึงไหนหมดแล้วตัวใหญ่หมดแล้ว

สมัยก่อนนี่ก็ต้องวิษณุพรศักดิ์สมุทรนะ นั่นฝีมือจัดจ้านเลย อันนั้นฝีมืออันนั้นก็ฝีมือ อะไรนี่วิษณุพรเหมือนกัน

แต่นี่บูนี่บู ดุดัน แต่ชื่อนี่มันน่ารักนะ
ชื่อเนี่ยไม่ใช่ทรงว่าจะเป็นมวยบูนะ
มันชื่อมันขัดกับทรงมวยนะมันขัดกัน
เป็นเกมในยกแรกนะพยายามเจาะยางเลย

สงสัยนะยังเก็บอาการอยู่

ฝ่ายแดงลายนี้ชกกับใครเนี่ยแกจะเปิดเกมตลอดนะ ใช่
แต่วันนี้แม่จะมาเปิดเกมกับวิศนุพรนี่ลำบากหน่อย
นี่ถ้าโดนเจาะเจ็บเมื่อไหร่เราก็เป็นเรื่องได้นะ
ถึงนั่งพับเพียบเลยนะเนี่ยหันล่างล่างไปเรื่อย
ฝ่ายน้ำเงินปึ๊กปึ๊กจริงๆเลยเน้นหมัดแล้วเจาะยาง
ชกทรงเดียวอยู่แล้วเตะขาต่อยหมัดหมดยกที่
ครับมวยคู่เอกนี่ผ่านมาแล้วยกแรกนะครับ ฝ่ายน้ำเงินครับ
ไปรับมากระวังจะย่อหน้ามาตัวเท่ากันนะอ้าว
ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับมอบ
บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็หนึ่งหมื่นบาท
แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางตามต่อยกสองกับพี่บุ๋มพี่ป่าครับ

ยกแรกนี่เห็นชั้นเห็นเชิงกันแล้วนะครับว่ากางเกงสีน้ำเงินนี่ชกแบบไหน
เตะขาต่อยหมัดเอาลูกหนักเข้ามาเลยนะครับ

คือเวลานี้ยังเป็นเกมของทางด้านวิศนุพร

เป็นเกมของเขานะมาเต้นมารอมาแทร่จ้องอย่างนี้แล้วก็อาจจะลำบากนะ
แดงต้องเดินชนแทงเลยนะตีในแทงในนี่
ถ้าเปลี่ยนนามสกุลไปเป็นแซ่บูเมื่อไหร่ก็

สมมากๆเนี่ยขานี่เจ็บนะ

จะไปมองหน้าแข้งนะถ้ามองหน้าแข้งนี่
หัวใจนี่ถึงตะตุ่มเลยทันที
แกเจาะยางตลอดนะวิศนุพร
เป็นมวยทรงนี้แน่นจริง

ถังเบียร์ดีๆนี่เองนะแต่ว่าแข็งแกร่งเหลือเกินนะ
คิ้วดกอกตันเลยน้ำเงิน
เป็นมวยที่เตะสูงเลยชายโครงไม่ได้นะหกล้มทันที

ต้องเปิดเกมแล้วครับไอ้เจ้ายกวิทยา
มานิ่งมารอไม่ได้นะครับ

มวยอย่างน้ำเงินนี่เป็นมวยรับแขกอย่างดีเลย

เอาดิล็อกตีไม่ได้
บอกแล้วว่าต้องเปิดเกมนะครับ

รับมากๆนี่ไม่ ได้ เจาะบ่อยๆมัน เจ็บนะ

ตอนนี้ดูครับนี่พยายามตัดล่างตลอดนะครับ

ยกวิทยาแทงซ้าย
แน่หยกวิทยาค้ำไว้ไม่หนีแล้วครับ
แล้วค้ำแบบนี้วิศนุพรน้ำเงินนี่เหนื่อยเลย
ลำหักลำโค่นนี่ได้เลยนะครับน้ำเงิน
สิบปีก็ตัวเท่านี้แหละครับวิศนุพร
แน่นปึ๊กไปหมดแล้วตอนนี้

ทุกอย่างหลากหลายมีหมด อ่า ครบเลยอะหนักด้วย พลาด
เป็นฝ่ายเปิดเกมวางแข้ง
จับแทงประกบในตี ไม่ทำให้ฝ่ายน้ำเงินเหนื่อย

ถ้าทำต้องรีบทำด้วย เบียดแล้วปั้มเบียดแล้วตีไปเลยครับหยกวิทยายืดเยื้อไปไป
ศอกสั้นออกมากระเด็นออกมาสวยครับ
ในช่วงปลายยก แม่ได้เห็นหมัดเห็นแข้งแล้วก็ไม่ตกใจ

รูปหล่อมาแต่ไกลเลย ยังตลอด
โดนพับนอกเข้าไปหลายทีแล้ว

แข็งแรงทั้งคู่ลำหักลำโค้นนี่ได้เลยนะ
แต่ว่าแกนิ่งมากนะ วิษณุพร มันซ้ำ ที่เก่าตลอดนะ อืม เนี่ยโอ้หันล่างอย่างเดียวเลย จะจิ้มหมัด เออที่เก่าเวลาเดิมแผลเก่าไงพี่ปะ เป็น อ่า

จิ้มอย่างเดียวเลยนี่สับสอกสั้นอีก

ครับหมดยกที่สอง
ภาพช้าของมวยคู่เอกครับยกที่สองที่ผ่านมา

ฐานลอก หยกวิทยานี่เสียหลักล้มทั้งยืน

หยกวิทยานี่ล้มไม่เป็นท่าเลย
เลยครับทั้งรากฝอยรากแก้วครับ
เสียบเข่าเข้าไปโดนจับทุ่มเททิ้งอีก

ไว้ใจไม่ได้มุมแดงนี่ยาวนี่น่ากลัวนะ

บอกว่าหมั่นไส้เหลือเกินหน้าตาหล่อกว่า

เอ้าเดี๋ยวดูครับตามต่อยกถัดไปครับ

กางเกงสีน้ำเงินนี่เปิดเกมมาสองยกแล้ว
เดี๋ยวดูยกนี้กางเกงสีแดงเอายังไงบ้าง
ยกวิทยาเพชรสี่หมื่นยังไม่ได้ออกอาวุธก่อนเลยนะครับ

เดินเข้าไปเนี่ยโอ้โหโดนของหนักเข้าไปเยอะเลยตอนนี้
ต้องต้องต้องไวแล้วตอนนี้
ต้องไวแล้วต้องติดในแล้วไปให้นำเยอะนี่เดี๋ยวไล่ไม่ทันนะ

เหลือในอย่างเดียวเลยตอนนี้ข้างนอกลำบาก

นะ เออตีตียังไม่ได้ไง
สถานการณ์แบบนี้นี่ไม่สวยไม่โสภาสำหรับทางด้านหยกวิทยานะครับ

รอยุบอย่างเดียวแล้วตอนนี้มันจะยุบหรือเปล่า

ขวายาวไปก่อนเลยนะครับสำหรับหยกวิทยามีไหม

เจอรัดใต้ปีกแต่ตีแบบนี้ลำบาก
เดินไวแล้วครับหยกวิทยา นี่

ยง วิทยาต้อง ชนแบบนี้เลย ชนอยู่แล้วเกมก็ติดคิดตังหรือเปล่า ขวา ไม่สนชนในอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ยก
วิทยาป้ามล็อกแล้วตีขวา สู้ใน พยายามดันแทงไปเรื่อยครับ ตีไปเรื่อยหยกวิทยา ขวาตีซ้ายตีสลับไปเรื่อยนะครับ ใช้ความใหญ่เป็นประโยชน์ครับน้ำเงินนี่ก็โตตลอดวิษณุพร
ตัวเล็กกว่าแต่ใจนี่ใหญ่กว่าตัวเยอะ
ชนนี่จิ้มหมัดล็อกล่าง

จิ้มลำตัวแม่จิ้มลำตัวนี่ถึงตัวตลอดเลยนะ

ถ้าเร่งมากๆเร่งแล้วยุบนี่ก็แพ้ได้เหมือนกันนะ แพ้ได้ดิ

มันมันตั้งรับไม่หยุดไม่หยุดเหมือนกันนะมันโดนโดนไปแต่มันไม่ยุบนะ

อยู่ที่ว่าหยกวิทยาตอนนี้จะเร่งได้ตลอดหรือเปล่าแล้วครับ
เดินแล้วหยุดไม่ได้ด้วยนะถ้าเดินต้องเดินได้ตลอดอุ้ยปักเลยลูกนี้
ระดับค่าตัวเหยียบแสนนี่เป็นอย่างนี้เลยนะ

เจอในรับไปพอสมควรนะครับวิศนุพร
โต้ไม่ทันเหมือนกันไงติดตัวตลอดไงพี่ป่า
เนี่ยพอติดตัวตีแบบนี้หักแม่

ลูกนี้เกือบจะได้เปรียบอยู่แล้วนะครับเกือบจะสวยงามวิศนุพร

อาวุธยังน่ากลัวอยู่นะครับวิศนุพร

นี่ก็ล็อกอย่างเดียวเลยหยกวิทยา

ใช้ความใหญ่แล้วเดินบทเดินบี้เดินขยี้เข้าไป
แข้งซ้ายแน่นเลยครับแข้งนี้
สวยงามเลยแข้งซ้ายวิศนุพรหมดยกที่สาม
มวยคู่เอกนะครับผ่านมาแล้วสามยก
ฝ่ายแดงหยกวิทยาเริ่มเครื่องเริ่มร้อนแล้วครับ
เดินติดถึงตัวครับปั้มรัดเลาะหักตี
ฝ่ายวิทยุพรนี่เข้าวงในนี่ไปไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน

ตะโกนว่าอย่าเดินชงชางอย่าเดินชงชาง

แม่พอเดินโดนเกาะติดวงในชักไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับ

ผู้นำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบัน

แต่น้ำเงินเนี่ยวันยกนี้ยกเดียวต้องหมัดกับศอกแล้วพี่ป่า

ตอนนี้วิศนุพรทั้งศอกทั้งหมัด
เท้าเข่าศอกใส่กันเละเทะเลยครับ

ยังตีได้เหมือนยกสามหรือเปล่านะครับ
เกงสีน้ำเงินนี่ชกทรงเดียวอยู่แล้ววิษณุพร ไม่เดินไม่เดิน

ไม่ลงลูกนี้ หมดหมุนลูกนี้แม่

เจอลูกใหญ่ของหยกวิทยาเข้าไป

เจอหมัดลำตัว รับ

ไม่ทันได้หายใจเลยวิศนุพร

คุณภาพนะต้องบอกว่าคุณภาพ

อ้าวอ้าวอ้าวหล่นได้นะ

เดินนะเดินแทงเดินแทงไปเรื่อยครับ

เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวว่าทำท่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว
เป็นข่าวหน้าหนึ่งหรือเปล่าแข้งขวาสวยงามแล้ววิศนุบอล
เฮ้ยแรงขึ้นมาเปล่าพี่ปะ อ้าว อ้าวยอดมวยไทยรัฐ เริ่ม

มวยคุณภาพสุดยอดมวยไทยรัฐต้องดูแบบนี้ท่านผู้ชม
ปลายยกสี่ยังไม่เห็นตัวเลยเนี่ย

ล็อกล็อกตี ต่างฝ่ายต่างตีแม่

ไม่มียุบทั้งคู่แข็งแรงทั้งคู่ ยุบนี่

เจอหมัดแทงติดมาฟันด้วยศอก แลกแลกอาวุธสั้นแล้วจับล็อกใน

วิศนุพรนิ่งเฉยยกวิทยาตี

ศนุพรถ้าไม่ดิ้นนี่ท้องแข็งเลยนะ

ลอดนิ่งหยุด โหนไว้แม่ถึงตัว

แทงถึงตัวถึงตัวแบบนี้หายใจไม่

ดีอยู่นะ ไป ไหนไปด้วย ดิ ไป ด้วย เลย โอ้โ ห ว่านี่ ชุดนี้ไป ไปเลยชุดนี้เป็น ไง ชุดใหญ่เลยไหมชุดใหญ่ เลยไหม
ยกวิทยา หยกวิทยานี่ลาก

ปลายยกนี้เองนะมาเห็นกันนะ

ดูแล้วนะ ถ้าเป็นถ้าเป็นเรือ
บอกอุ้มเข้าเส้นเลยนะแบบนี้หมดยกที่สี่ ครับ

ติดตัวปั้มตีเข่าในส่วน

ไม่เป็นเหมือนกัน อ่า ยกที่แล้วนี่

อ เอายกสุดท้ายครับ

บะหมี่เกี้ยว วันนี้จะเดินทาง

หลังเนี่ยแบบนี้มันเป็นไปได้

แบบนี้ มีศอกงัดสลับ

ล้อเล่นเนี่ยเนี่ยเป๋นะพี่ป่า

กว่าเลย แม่ทำ

เนี่ย

ลูกอื่น

เข้าสู่ช่วงสุดท้ายทุกอย่างเหมือนสารภาพแล้วนะ
ก็ต้องยอมนะพี่ปะเพราะมันโดนหนักๆเข้า
พยายามงัดศอกตลอดนะ แต่ไม่สามารถหยุดหยกวิทยาได้ ใช่ครับ
ท่านผู้ชมศึกมหัศจรรย์มวยไทยมรดกโลกวันพฤหัสสิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ
ไทยรัฐทีวีทำการถ่ายทอดสดเวทีมวยชั่วคราววัดหลังคาขาวบริเวณวัดมหาธาตุพระนครศรีอยุธยาครับ วันพฤหัส สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้า

เดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะมีคู่มวยในสัปดาห์หน้าด้วย
ผู้ชนะนะครับหยกวิทยาเพชรสี่หมื่นชนะคะแนนวิษณุพรเพชรปตอหรือว่าสุจีบะหมี่เกี๊ยว
ต้องบอกว่าเป็น เกม ที่เยี่ยมยอดนะผู้นำ รายการ
ไม่ใช่ไม่โดนนะ โดนเยอะเลยแต่ว่า สภาพ ร่างกายสุดยอด ก็วางแผนมาดี โดน มาเยอะครับ
แต่ทนได้นะครับแล้ว ก็ช่วงพอใช้ท้ายมานี่ก็ใช้เข่าสยบ ฮะ
ท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะล่ำลาจากกันในวันนี้ครับ
สัปดาห์หน้ายังมีคู่มวยที่น่าสนใจนะไปดู
คู่มวยกันหน่อยนะโดยเฉพาะในวันเสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคมคือเสาร์ที่จะถึงนี้นะ ครับ
ไปดูว่าฝนหลวงสิทธิ์บุญมีเจอกับขุนศึกอพิมลศรี
ไปดูกัมพลเล็กอบตกัมภีร์หมัดแรงหมัดหนัก

และมาดูระคังทองสิทธิสุโกโตเหนียวแน่นครับ
เจอกันหนึ่งพยัคฆ์พอหลักบุญตามด้วยมวยใหญ่นะอืม
ดาวเด่นชอห้าพยักษ์กับโพไซเล็กสอคำสิง
ถือว่าเป็นคู่มวยที่น่าสนใจและน่าติดตามนะครับ
ท่านผู้ชมครับศึกยอดมวยไทยรัฐเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ

ทางในห้องส่งนั้นยังติดตามทาง YouTube Channel ได้อีกสองคู่ด้วยกันนะครับ
วันนี้พี่ป่าหินกองผมอธิวัฒน์เวทประเสริฐศุกร์
ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้รวมถึงเอกชุมพรพร้อมทีมถ่ายทอดจากไทยรัฐ
ลาท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้า